เอาละคุณผู้ชมฮะพาไปขึ้นเขาใหญ่หน่อยไปดูพลายงาทองกับพลายทองคำ
เปิดศึกกันอีกแล้วสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งล่อกันมา

เขาใหญ่เขาใหญ่
โอ้โหศึกงาช้าง ใครจะครองเขาใหญ่นี่แหละฮะ
คุณผู้ชมฮะพลายงาทองกับพลายทองคำชนงากันสนั่นหวั่นไหวอีกรอบหนึ่งครับ
ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาไฟล์แรกไฟแรกตอนเจ็ดโมงเช้า
ต้องห้ามช้างนะเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปห้ามปรามครับแล้วช้างทั้งสองตัวก็ยอมหยุดแล้วก็แยกย้ายพากันเดินเข้าป่าไม่รู้จะกลับมาอีกรอบหรือเปล่า
เพราะว่าตอนแยกกันเนี่ยยังชำเรืองตามองกันเหมือนว่า
เดี๋ยวรอบหน้าเอาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ตอนนี้ครับเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถตรวจสอบอาการบาดเจ็บของช้างทั้งสองตัวได้
ทำได้แค่เฝ้าระวังไม่ให้ทั้งคู่มาเจอกันอีกมาป๊ากันอีกครับ
แต่ไม่รู้จะห้ามได้ไหมอาจจะเกิดขึ้นอีกแน่นอน